เพราะว่าอันนี้ก็เรื่องบนท้องถนนอีกเช่นเดียวกัน
มันมีเหตุการณ์คนขับรถกระบะเฉียว
รถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
แล้วก็ซิ่งหนีขึ้นเขาป่าตองไปค่ะ

จะเห็นรถของนายมาเซโลเป็นชาวบราซิลนะคะ
เขาขับคร่อมเลนแล้วก็พุ่งมาชนรถของชาวบ้าน

พอเสียหลักปุ๊บไปเบียดรถตู้นักท่องเที่ยว
ในนั้นนั่งกันมาแปดคนสภาพเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชม
โอ้โหพลิกคว่ำคว่ำตรงเขาป่าตองเลยค่ะ
อันนี้ตรงป่าตองภูเก็ตนะคะ
แล้วพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปรากฏว่า
ผู้ชายชาวต่างชาติคนนี้ก็ยังเร่งเครื่องยนต์หนีด้วย
หนีด้วยนะคะตำรวจก็ต้อง วิทยุสกัดจับ

ไปจอดทิ้งเอาไว้ที่อู่ซ่อมรถกอล์ฟในสนามกอล์ฟที่สภ.กระทู้
แล้วก็พยายามจะหลบหนีแต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะคะ
ถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้ก็คุมมาที่โรงพักวัดแอลกอฮอลในร่างกาย
ปรากฏว่าไม่เกินคาดเลยค่ะ สองร้อยสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ใช่แล้วขับขึ้นเขาอะคุณกายแล้วถนนภูเก็ตมันก็โค้งไปโค้งมาใช่ไหมคะเนี่ย
มีรถนักท่องเที่ยวนะคะมีตำรวจได้รับบาดเจ็บมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บด้วย